ไปดูเหตุการณ์ระทึกที่จันทบุรีกันหน่อยครับ

พี่มิ้วคุณ ผู้ชมขับมาปรากฏว่าพลิกคว่ำ ค่ะ
รถน้ำมันพลิกคว่ำแล้วน้ำมันรั่วฮะ

เดินไม่กี่สิบก้าวถึงบ้านเรือนของประชาชน
จะช่วยได้ไหมจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงกว่านั้นหรือเปล่า

นี่ครับภาพวงจรปิดสองมุมให้ดูเบื้องต้นนะฮะ
อะให้ดูอีกครั้งมุมแรกเผื่อใครดูไม่ทัน

ก่อนที่จะเห็นว่ารถมันเริ่มเอียง
แล้วจังหวะนั้นมันก็พลิกคว่ำฮะ
พอพลิกคว่ำเอียงตะแคงเสร็จปั๊บเนี่ยนี่

คือถังที่บรรทุกน้ำมันมา
ทำให้น้ำมันมันรั่วทันทีเลยครับ
โชคดีมากว่าไม่ระเบิดครับพี่มิ้วคุณผู้ชม

น่ากลัวมากครับแล้วน้ำมันเต็มเลยเนี่ย

ก็น่าจะเป็นช่วงสายวันนี้นะฮะ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบครับ

จุดเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่หมู่หก
อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรีครับ

จังหวะที่ผู้ชายเสื้อสีส้มเดินออกมา
นี่นะฮะสิบโมงเศษ

เขาคือคนที่รอดตายหวุดหวิดเลยนะครับ

น้ำมันรั่วแล้วมีประกายไฟเกิดขึ้น

เจ้าหน้าที่รีบไปตรวจสอบทันทีครับ

คนแรกคือคนขับรถบรรทุกน้ำมันที่บาดเจ็บ
นายวงวุฒิอายุสี่สิบห้าปีครับ

ศอกด้านขวาแบบนี้ครับ
มีแผลฉีกขาดเจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาล

ขับรถมาถนนเส้นนี้แหละครับคุณนักข่าว

แต่มันมีฝนโปรยลงมา

รถเลยเสียหลักเขาบอกแบบนั้นครับ
ลองสังเกตว่าถนนนั้นเปียกหรือเปล่า

ก็ไม่ได้หนีไปไหนนะก็รอให้การกับตำรวจตรงนี้

นายวัฒนยูอายุยี่สิบแปดปีครับ
หมวกแก๊ปใส่แมสเล่าให้เราฟังแบบนี้ว่า

เหลือไปเห็นและบวกกับเสียงที่ได้ยินพอดีเลยครับ

พื่อความปลอดภัยโชคดีมากว่า

คือเหตุการณ์นี้ครับสภาพรถน้ำมันเอง

ตำรวจก็มากู้ชีพกู้ภัยก็มา

ออกมาจากรถน้ำมันยี่สิบเมตร
ก็มีบ้านเรือนพี่น้องประชาชนแถวนั้นแล้วครับ
ส่วนตรงนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่เขาเอาผงซับน้ำมันมาโรย

ถ้าหากว่ารถเล็กรถใหญ่วิ่งมาไม่ทันระวัง
ลื่นพลึดล้มอีกเกิดอุบัติเหตุอีกนะฮะ